ทีนี้ที่อุบลราชธานีคุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเดชาอายุสี่สิบเก้าปีเขาขี่จักรยานยนต์ไปประสบอุบัติเหตุ
ทีนี้ก็มีการนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลวารินชำราบ
ประเด็นมันเกิดขึ้นเพราะว่ามีญาติของคุณเดชาเนี่ยคือไปโวยวาย
จะเอาตัวคุณเดชาไปรักษาที่อื่น
เห็นว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนี้ทำงานช้า
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นคือไปถมน้ำลายใส่หน้าบุรุษพยาบาล
ล่าสุดคนก่อเหตุมอบตัวกับตำรวจแล้วไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
อันนี้แหละค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะ
ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดคนก่อเหตุที่ถมน้ำลาย
เจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลเนี่ยชื่อว่าทัศพงศ์พยางกูลหรือว่าในเก่งอายุสี่สิบสองปีนะคะ
เก่งยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
จากว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนายเดชาซึ่งก็ถือว่าเป็นพี่ชายเนี่ย

ไปรอแพทย์สักประมาณสามชั่วโมง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ไม่เห็นทำอะไร
พอสอบถามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวรอศัลยแพทย์
คนเย็บเนี่ยกลับมาอีกคนหนึ่ง
คือคนปัจจุบันออกเวรไปแล้ว
ต้องรอแพทย์คนใหม่ทีนี้ด้วยความเป็นห่วงพี่ชาย

เพราะนั่งดื่มอยู่ด้านนอกโรงพยาบาล

แล้วก็ถมน้ำลายใส่หน้าบุรุษพยาบาลเลย
ตั้งใจจะมามอบตัววันนี้ตอนบ่ายสองบ่ายเขาเมาเดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่รู้เรื่อง

ครับวันนั้นเรากินไปเยอะไหมครับ เยอะ

ก็อยากให้เขาเข้าใจผมเหมือนกันว่า

ผมไม่ได้แบบทำร้ายแบบ
ผมยังมีสตินะผมไม่ได้ ต่อยแค่แบบผม
ไม่รู้จะทำอะไรเพราะผมก็ดูข่าวนะครับ

ได้แค่แบบกวนประสาทคืนแค่นี้

ครับไม่รู้จะทำอะไรเขาได้ คืออีกหนึ่งประเด็นในเก่งเนี่ยไม่รู้ว่าวันที่เกิดเหตุ
บอกว่าเป็นห่วงพี่ชายพี่ชายมีบัตรแผลลึก

คือเขาปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับคนเจ็บแล้ว

คือมาทำการเย็บบัตรแผลนะคะ
ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเก่ง

เมาสุราประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะทำร้ายร่างกายและจิตใจ
ด้วยการถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้า
แล้วก็ความผิดตามพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะคะ
มาพบตำรวจสพวารินชำราบแล้วนะฮะ คือจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ใช่ค่ะ
คุณก็ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันฟังไม่ขึ้นหรอกเหตุผลที่คุณบอกนะฮะ